ติดตามข่าวกันต่อเนื่องกับข่าวเช้าหัวเขียวครับคุณผู้ชม
ยาวไปถึงแปดโมงครึ่งกับเราสามคนนะฮะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังส่งข้อความมาคุยกันได้ในทุกประเด็นข่าวนะครับ
ข่าวแรกนี้สงสัยหลายประเด็น
มันมีด้วยเหรอตำแหน่งหัวหน้าสายตรวจแก๊งเก็บเงินกู้

แต่หัวหน้าสายตรวจของตำรวจมีนะ

นะฮะตำแหน่งนี้มีด้วย
แล้วเหตุนี้เกิดขึ้นกับหัวหน้าเนี่ย
หัวหน้าแก๊งสายตรวจเก็บเงินกู้เนี่ย

สงสัยเรื่องเก็บเงินกู้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนั่นคือเรื่องความแค้นส่วนตัว
เอามาดูเหตุการณ์กันผู้ตายชื่อนายวีรพงศ์แพงเพชรหรือว่าแจ๊คแจ๊คอายุสามสิบ
เป็นหัวหน้าสายตรวจเก็บเงินกู้นอกระบบฮะถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักที่ตะบนสมแข
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปพบศพนายแจ๊คครับ
จมกองเลือดอยู่ในรั้วบ้านมีบาดแผลถูกยิงที่เหนือราวนมหนึ่งนัด
ขออภัยยิงยิงตรงราวนมไม่ได้ยิงที่หัวขออภัย นะฮะแล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชันสูตรอยู่นะครับ ค่ะ
แม่มา แม่แจ็คเข้ามาเดินทางมาถึงพอดีเห็นศพลูกชายเท่านั้นแหละ แม่มา

เจ้าทหารขอจงช่วยดวงวิญ

แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางลูกขอค่ะ ขอให้
ตายตามลูกไป ใครที่มาทำลูกนะสาธุ

ทำไมต้องฆ่ากันพูดกันดีไม่ได้เหรอ
นี่คือหัวอกคนเป็นแม่
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่าคนที่ลงมือก่อเหตุนะฮะ

มีหลายคนแต่หนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนร่วมแก๊งนี่แหละ
เพื่อนร่วมแก๊งเงินกู้ของนายแจ๊คนี่แหละ

ทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่แปดกุมภาพันธ์สักสี่ทุ่มครึ่งได้

แจ็คผู้ตายดูดูภาพเนี่ยนะดูภาพ
ผู้ตายยืนคุยโทรศัพท์อยู่กับใครไม่รู้แต่จับการคุยได้ว่ามีการด่ากัน
แล้วก็ถามว่ามึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนจะเอาไงกับกูมึงมาดิ เออลักษณะท้าทายกันนะคะ
มึงต้องได้เลือดอันนี้ผมขออนุญาตอ่านตามคลิปสนทนา
หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสิบห้านาทีถัดมา
มีรถขับเข้ามาที่บ้าน มีรถขับเข้ามาที่บ้านแล้วมีเสียงทะเลาะกัน
แล้วมีการยิงกันขึ้นครับคุณผู้ชมฮะเสียงปืนดังขึ้นสองนัดปั้งปั้งนะครับ
แล้วก็มีคนกรีดร้อง สิ้นเสียงปืนนะฮะ คนที่ขับรถมาก็ขับรถหนีออกไป
เอาล่ะเรื่องนี้ตำรวจต้องตามแน่นะครับ
ว่าปมการก่อเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ
นี่ค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ขอต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทร
ติดตามข่าวนี้ไปกับเราเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
คือนอกจากจากคุณแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้คือแบบแทบจะขาดใจแล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อของนายแจ๊คหรือว่าคุณพ่อของคนตายเนี่ยบอกว่า
เนี่ยนะเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนลูกชายคนโปรดเลย
แล้วก็เป็นเสาหลักของบ้านที่ผ่านมา
นิสัยดีค่ะพ่อหลั่งน้ำตาแบบนี้ในงานศพลูกนะคะ
คุณพ่อจิรวัตรแพงเพชรอายุห้าสิบสามปีค่ะ
คุณผู้ชมเปิดเผยทั้งน้ำตานี่ใช้ผ้าเช็ดน้ำตาแบบนี้นะคะ
เงินกู้นอกระบบถึงแม้ว่าจะเป็นงานสีเทา
แต่ว่าที่ผ่านมาลูกชายก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนร้ายเนี่ย
มายิงลูกแบบนี้มีปัญหาอะไรกัน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชมลองฟังข้อมูลนี้น่าสนใจ
พ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือแจ๊คเนี่ยลูกชายเนี่ยเริ่มระแคะระคายแล้วแหละ
ว่ามีคนมาปองร้าย ก่อนเกิดเหตุแจ็คนั่งดื่มกินกับเพื่อนที่หน้าบ้าน
ตรงจุดที่เขาโดนยิงนั่นแหละค่ะแล้วเขาจู่ก็กลับมาที่บ้าน

พ่อบอกว่าเพื่อป้องกันตัวนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายกลับกลายเป็นว่า
ลูกชายต้องมาถูกยิงด้วยอาวุธปืนของตัวเอง

พอจะทราบแล้วล่ะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
ก็คือคนที่ทำงานอาชีพเดียวกัน
อยู่ในวงการเดียวกันกับลูกชาย
ก็ไม่คิดนะคะว่าคนอาชีพเดียวกันแท้
จะมาก่อเหตุแบบนี้ได้จะมายิงลูกชายพ่อได้
พ่อบอกว่าจะไม่ให้อภัยกับคนที่ก่อเหตุ

และจะขอให้ไปชดใช้กรรมในคุกค่ะ
ให้มากที่สุดครับ ลูกชายของผมคนนี้
ตัวโปรดหลวงพ่อเลย

ไม่มีครับ

ที่ว่าคนมันทำกับลูกผมเนี่ย

ชีวิตผมเนี่ยอยากเห็นหน้ามันจัง
ก็ให้เขามาขออภัยกันนะศพ

ตามใดมันทำกับลูกผมอย่างนี้

ตาย

พ่อพอแล้วเดี๋ยวพ่อเป็นลม ขอความเป็นธรรมให้มันจับมันได้ได้
คนคนนี้มันมาลงโทษให้ได้
พ่อใจสลายขนาดนี้เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยรักแจ็คมาก
พ่อบอกว่าแจ็คเนี่ยคือที่สุดของพ่อแล้วนะคะ
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนโปรดของพ่อเลยค่ะ
แล้วพ่อบอกว่าการสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าครอบครัวขาดเสาหลักของบ้านไป
ลูกชายเป็นคนหาเลี้ยงคนทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อกจากนี้ลูกชายยังมีลูกอีกสองคนก็คือแปดขวบกับหกขวบด้วย
แล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อพ่อตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปได้ข้อมูลมาน่าสนใจ
ในเฟซบุ๊กของผู้ตายก็คือเฟซบุ๊คของคุณแจ็คเนี่ยนะคะ
คุณแจ๊คเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวทำนองที่ว่า

ทำนองที่ว่าไปมีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วก็เรื่องที่ทำงานกับคู่กรณี

คุณผู้ชมลองตามข่าวนี้มาช้ากับเรานะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ทำงานอย่างหนักค่ะ
พยายามที่จะลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน
ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้รู้แล้วว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เขามากันเป็นแก๊งนะคะเห็นไหม

รถมาสองคันแล้วมีปากเสียงทะเลาะกัน

แล้วสุดท้ายแจ็คก็ตายนี่ค่ะหน้าจอเลยนะคะ
มือยิงแจ็คค่ะ

คนที่เป็นคู่กรณีกับแจ็คโดยตรง
ฉายาเอกปากน้ำโพชื่อจริงก็คือสาธิตพานโย
คนที่สองปริญญาสามนคนที่สามอัธพลเสือเปรม
คนที่สี่พงศกรโตสุวรรณค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ เอกปากน้ำโพเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของแจ็คในวงการเงินกู้นอกระบบด้วย
แต่เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการทวงเงินเงินกู้นอกระบบอะไรกันนะคะ
ปมสาเหตุเกิดมาจากเรื่องนี้ลองฟังหน่อย

เรื่องนี้ทำให้เอก โกรธ โกรธ สะสมมาตลอดนะคะ ว่าคนร้ายมีสี่ คนนะฮะ

กระทั่งมีการโทรเคลียร์กัน

ถ้าเกิดว่าเคลียร์ลงตัวก็คงไม่จบด้วยความตายแบบนี้นะคะ

ก็เลยขับรถกระบะมาหาแจ็คที่บ้าน

ก่อนที่จะมีการยิงกันแล้วก็แจ็คตายในที่สุด
มูลเหตุชัดตำรวจบอกว่าอันนี้เป็นมูลเหตุเบื้องต้น
แต่ว่าที่สุดแล้วจะใช่สาเหตุนี้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องสอบปากคำทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือมันจะมีเรื่องของที่ว่าการไปปล่อยเงินกู้
ทับลายทับเส้นกันหรือเปล่าด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะขยายความต่อนะคะ
ตอนนี้คาดว่าทั้งหมดหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
ยังจับตัวไม่ได้นะคะยังจับตัวไม่ได้
แต่รู้แล้วว่าคนเกาะเหตุเป็นใคร
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
อาจจะไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องรถหรอกนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้คนตายเขาพูดไม่ได้แล้วนี่